ส่วนข่าวนี้ค่ะคุณตาชวนผู้หญิงเข้าม่านรูดแล้วปรากฏว่าคุณตาช็อก
ครับ หัวใจวายเสียชีวิตคาเตียงเลยนะแต่ผู้หญิงหายไปเลยค่ะ ครับ
ทีนี้ก็ต้องไปตามหาแหละว่าผู้หญิงที่หายไปมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในห้องห้องนี้บ้าง
เพราะว่าผู้หญิงคือคนสุดท้ายที่อยู่กับคุณตานะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยตำรวจที่สภ.ทุ่งใหญ่เนี่ยนะคะก็ได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตเนี่ยอยู่ภายในห้องพักโรงแรมม่านรูด
อยู่ที่อำเภอทุ่งใหญ่ที่นครศรีธรรมราช ก็ไปเจอศพของผู้ชายคนหนึ่งอายุ เจ็ดสิบ ปี
แล้วสภาพศพเมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นนุ่งผ้าขนหนูอยู่ผืนเดียวนอนหงายอยู่บนเตียงอะค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยที่เจ้าหน้าที่ไปเห็นเนี่ยนะตัวแข็งแล้วหน้าคล้ำเมื่อกี้เจอแก้วกระดาษมีน้ำอยู่ครึ่งแก้ว
บนโต๊ะเนี่ยก็จะมีกระเป๋าสะพายผ้าร่มสีฟ้ามีหนังสือมีเงินสดติดตัวอยู่ประมาณพันกว่าบาท
แล้วเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นหมวกใช่ไหมคะหมวกเซฟตี้สีขาว
เป็นของคนงานเป็นของช่างหรือยังไง
รวมถึงพวกเจอเสื้อผ้ากางเกงชั้นในของผู้ตายแขวนอยู่
เป็นช่างก่อสร้างนี่ไงก็เลยมีหมวกเซฟตี้
แล้วเมื่อวานนี้ก็ขี่รถออกจากบ้านไปทำงานในพื้นที่ที่ทุ่งใหญ่
พอไปถึงที่ทำงานแปดโมงครึ่งปั๊บก็เอาข้าวห่อที่เตรียมมาจากบ้านไปวางไว้ที่หน้าไซต์งาน
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจนสามทุ่มกว่านี่แหละ
พนักงานโรงแรมบอกว่ามีคนตายอยู่ในห้องในโรงแรมนี้
แล้วเราถามพนักงานโรงแรมนะตอนประมาณสิบโมงครึ่งอะ
ตัวผู้ตายมาเปิดห้องชั่วคราวสามชั่วโมง
แล้วสักแป๊บนึงมีผู้หญิงคนนึงค่ะสวมแมสใส่หมวกกันน็อก
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามเข้ามาที่ห้องจนพอเที่ยงครึ่งผู้หญิงออกไปก่อน
แล้วพอสองทุ่มปั๊บเจ้าหน้าที่โรงแรมก็โทรไปที่ห้องไง
จะถามว่าเอ๊ะสามชั่วโมงเนี่ยจริงคือมันเกินแล้วใช่ไหมคะ
จะอยู่ต่อไหมจะได้คิดค่าห้องเพิ่มหรือจะยังไง
ปรากฏไม่มีคนรับโทรศัพท์ค่ะทีนี้ก็เลยเดินไปดู
พอไปดูเนี่ยโอ้เห็นเลยว่าเสียชีวิตอยู่
ทีนี้จากการสำรวจเบื้องต้นจากการชนะสูตรเบื้องต้น

แล้วก็อาจจะเสียชีวิตจากหัวใจวาย
เพราะว่าอายุมากแล้วครอบครัวไม่ได้ติดใจอะไร
แต่ว่าตำรวจบอกว่าต้องตามหาตัวผู้หญิงเนี่ย
มาสอบปากคำเพิ่มเติมให้ได้ด้วยนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่พบในกระเป๋านะของคุณตานะ
เมื่อกี้กระเป๋าเป้ใหญ่เนี่ย

และหนังสือนะผมเข้าไปดูเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็ง
ไม่รู้ว่าจะเป็นโรคประจำตัวของคุณตาด้วยหรือเปล่า